เอาละค่ะกลับมาในสายตรวจโซเทียลเช้าวันนี้นะคะ
น้องเฟื่องมีเรื่องราวในโลกโซเชียลหลายเรื่องเลยมาเล่าให้ฟังนะคะ
เราก็จะเป็นสามสาวทุกเช้า มาเมาส์มอยเรื่องโซเชียลกัน ใช่
ถูกต้องนะคะ เรื่องโซเชียลวันนี้เนี่ยค่อนข้างเข้มข้น
เพราะว่ามีเรื่องที่นำเสนอไปเมื่อวานนี้ด้วยที่
แบงค์พันกระจาย ห้าหมื่น กว่าบาทอยู่ที่ถนน อืม

มีการสืบสาวต่อไป น่าสนใจเดี๋ยวมาเล่าให้ ฟังกันตอนท้าย ค่ะ
แต่เริ่มกันด้วยอุทาหรณ์บนท้องถนนกันก่อนนะคะ
หลายคนเนี่ยรักรถบางคนก็เออแคร์รถหน่อย
จอดในที่ที่เป็นซองปกติแต่บางครั้งเกิดเหตุสุดวิสัย
หรือว่าไม่เป็นไรละมั้งเอาไปจอดไว้ข้างทางนะคะ
คลิปนี้อาจจะทำให้หลายคนถึงกับตกใจอุ๊ยต่อไปนี้
จะจอดไว้ข้างทางรีหรือเปล่า เพราะอะไรไปดูกันเลยค่ะ
นี่แหละค่ะสภาพของรถที่เจ้าของเนี่ย
จอดทิ้งไว้ริมถนนนะคะอยู่แถวย่านบางแสน
ถูกรถเก๋งค่ะชนแล้วหนี เรื่องราวนี้ถูกโพสต์อยู่ในเว็บไซต์

ก็เล่าว่าคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตนจอดรถยนต์ไว้หน้าบ้าน
แต่ว่าอยู่บริเวณตรงถนนนะคะทางขึ้นลงหาดบางแสน
แล้วก็ไปทำธุระที่ต่างจังหวัดค่ะ
จู่ๆเนี่ยเพื่อนก็ได้โทรศัพท์มาบอกว่า
เฮ้ยรถถูกชนได้รับความเสียหายสามคัน
ในสภาพที่พังเละเลยนะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
เมื่อกี้เห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกันสภาพเนี่ยโอ้โห
สมมติรถเราจอดอยู่ดีๆใช่ไหมคะ หน้าบ้านเราเองแท้ๆ
กลับมาเจอเหมือนรถที่แบบจอดเสียอยู่ตามที่ต่างๆแบบนั้นเลย

ซึ่งหลังจากที่เพื่อนได้ยินเสียงรถชนนะคะ

แล้วก็ถ่ายออกมาเป็นคลิปรถที่ชนแล้วหนีเอาไว้ได้นี่แหละค่ะ
แต่ว่าจะเห็นได้ว่าเห็นไม่ชัดว่าป้ายทะเบียนคืออะไร

เห็นได้ว่าจะมุ่งหน้าไปทางถนนสุขุมวิท

ก็เลยขอไปดูกล้องวงจรปิดต่อนะคะ
พบว่ารถที่ชนแล้วหนีเนี่ย

ก็ได้ทำการชนรถตกทิ้งไว้ด้วย

สื่อสังคมออนไลน์ครับช่วยผมหน่อยเถอะครับ
ถ้าใครเห็นรถคันนี้เนี่ยช่วยแจ้งเบาะแสด้วย
ตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สถานีตำรวจภูทรแสนศุกร์
แต่ว่าเรื่องยังเงียบไร้วี่แววนะคะ
อีกทั้งรถยนต์ก็เพิ่งหมดประกันไปหมาด
เจ้าตัวบอกว่ามืดแปดด้านมากในเวลานี้

คลิปที่เพื่อนถ่ายไว้พยายามตามไปเนี่ย
คลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วก็คลิปที่ถ่ายสภาพทั้งรถ
โอ้โหเห็นเขาคุยกันแล้วรู้สึกว่าปวดใจแทนเจ้าของรถอะ
ขนาดนั้นเลยทีเดียวแบบยับยู่ยี่พังเลยนะคะ
คนเหมือนนึกว่าขับมาสองคันแล้วชนกันเอง

ตอนนี้ความคืบหน้าค่ะทางทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐของเรา
ได้สอบถามไปยังร้อยตำรวจโทวีรเทพคงสัตว์
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรแสนศุกร์เจ้าของคดีค่ะ
เปิดเผยบอกว่าจากการตรวจสอบข้อมูลจากกล้องวงจรปิดขณะนี้เนี่ย
เจอแล้วนะคะตัวผู้ก่อเหตุ

ก็นัดที่จะให้ทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันภายในวันนี้
ช่วงบ่ายโมงถึงความเสียหายของตัวรถที่เกิดขึ้นนะคะ

มีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวไทยรัฐนำมาอัปเดตค่ะ

มิ้วเคยจอดรถไว้ข้างทางไปรับประทานอาหารช่วงเย็นหัวค่ำ

เพื่อนเฟื่องก็เคยมีเหมือนกันแถวซอยอารี

นี่ไงแถวนั้นคือที่จอดรถลำบาก
ต้องเสียสตังค์ต้องดูเช็คให้ดูเช็คดูให้ดีเรื่องของประกันรถยนต์นะคะ

แล้วก็อย่าทิ้งของมีค่าไว้ให้คนเห็นล่อตาล่อใจแล้วกันนะคะ